เรื่องนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ออกมาพูดถึงกรณีที่ประชาชนจะเดินทางข้ามจังหวัด
แล้วไปยืนรอเจ้าหน้าที่จนแน่นที่ศาลากลางจังหวัดเนี่ย
ก็ต้องทำไปตามระเบียบพลเอกประวิทย์บอกแบบนี้
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามันเป็นการกระจุกตัวนะ
คือยืนกันแน่นขนาดนี้มันอันตรายไหมมันจะเสี่ยงต่อการแพร่โควิดหรือเปล่าพลเอกประวิตรบอกว่ามันก็เป็นเรื่องของผู้ว่าราชการจังหวัดน่ะที่จะต้องปฏิบัติตามระเบียบสาธารณสุขส่วนการวิจารณ์ว่าเรามาถึงยุคที่บางอย่างไม่ต้องเดินทางค่ะ
ขอเอกสารด้วยตัวเองก็ได้แล้วควรจะปรับเปลี่ยนไหม
ทำไมยังต้องมาด้วยตัวเองยังต้องใช้เอกสารอยู่อีก
พยายามที่จะไม่ใช้เงินสดพยายามที่จะไม่ต้องจับต้องอะไรใช่ไหม

เราก็เข้าสู่ยุคดิจิทัลยุค ห้าจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ กันแล้วนี่นะ
เรื่องนี้พลเอกประวิทย์บอกว่าเรื่องนี้ทางจังหวัดก็จะดูแลอีกแหละ
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้มากที่สุด
สรุปแล้วก็คือไม่ต้องถามพลเอกประวิทย์ไปถามผู้ว่าแต่ละจังหวัดนะคะ
เพราะว่าอำนาจอยู่ตรงนั้นพลเอกประวิทย์ไม่มีความเห็น
ล่าสุดค่ะโฆษกรัฐบาลก็แถลงประชาชน ห้า จังหวัดที่ประสงค์เดินทางออกนอกพื้นที่

มีสมุทรสาครชนบุรีตราดระยองแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์
จันทบุรีขออภัยจันทบุรีนะคะ

ก็เอาเป็นว่าไม่จำเป็นต้องไปขอหนังสือที่อำเภอหรือจังหวัดก็ได้

เอาเป็นว่าไปขอที่ตำบลหรือที่ทำการผู้ใหญ่บ้านได้เลย
คืออยู่ในวงที่มันแคบลงมาหน่อย
ถ้าที่ว่าการอำเภอเนี่ยคือทุกคนต้องกรูไปอยู่ที่เดียวหมดเลย
แต่ถ้าแบบเป็นตำบลหรือว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
มันก็จะสเกลเล็กลงแบบผู้ใหญ่บ้านหมู่นี้ก็เป็นคนหมู่นี้

มันก็จะได้กระจายตัวออกไปได้มากขึ้นลดความเสี่ยง
จะได้ไม่ต้องเดินทางด้วย นะคะ ใช่